มาดูเรื่องนี้กันต่อคุณผู้ชมค่ะที่ฉันก็มีความคืบหน้าเหมือนกัน
อันนี้เป็นคดีฆาตกรรมสาวโรงงานหน้าตาดีนะคะ
ไปพบว่าเป็นศพนะคะถูกฆ่าปาดคออยู่ในห้องนอนนะคะ

ปรากฏว่าตำรวจแกะรอยจากกล้องวงจรปิดนะคะ
สิบชั่วโมงหลังเกิดเหตุตอนนี้จับกลุ่มคนร้ายได้เรียบร้อยแล้วนะคะ

ตำรวจสพไซน้อยนนทบุรีนะคะ
ก็ได้รับแจ้งว่ามีผู้หญิงถูกฆ่าในอพาร์ทเมนต์
ชื่อนางสาวดรุณีแก้วกระบินหรือว่าเล็กอายุสามสิบหกปีนะคะ
เปลืออยู่เต็มกำแพงบนที่นอนเลยนะคะ
หมอนข้างก็มีรอยมีดกรีดแล้วก็มีร่องรอย
การเอาอาวุธที่ก่อเหตุเนี่ยไปล้าง ในห้องน้ำด้วยนะคะ
ตำรวจก็ตรวจสอบจากกล้องวงจรปิดปรากฏว่าพบผู้ต้องสงสัย
ลักษณะก็คือผมยาวอายุประมาณ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ ปีขี่รถมอเตอร์ไซค์ของผู้ตายออกไป
ตอนช่วงตีสามครึ่งแล้วก็ไปปรากฏภาพในกล้องวงจรปิดที่ปั๊มน้ำมันแห่งหนึ่ง
ที่ผู้ต้องหากับเพื่อนเนี่ยเอารถมอเตอร์ไซค์ไปเติมน้ำมันก่อนที่จะหลบหนีเนี่ยค่ะ
ภาพจากกล้องวงจรปิดสองจุดนี้เนี่ยตำรวจแกะรอย
จนกระทั่งสุดท้ายเนี่ยนะคะช่วงค่ำวานนี้สพไซน้อยจับตัวคนร้ายได้แล้วคุณผู้ชมค่ะ
ซึ่งก็คือนายอมรเทพหรือน็อตนะคะสว่างดาวอายุ ยี่สิบสอง ปี เป็นสาวประเภทสองค่ะ
แล้วสำคัญก็คือว่าน็อตเนี่ยเป็นเพื่อนสนิทกับผู้ตายด้วย
ตอนที่ตำรวจจับได้เนี่ยไปจับได้ที่บ้านแฟนของนายน็อตที่จังหวัดลบบุรี
แล้วคือก็มั่นใจเลยว่าเป็นผู้ต้องหาผู้ก่อเหตุแน่นอน
เพราะว่าของของกลางที่ตรวจยึดได้เนี่ยเป็นของผู้เสียชีวิตทั้งหมดเลย
เดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังว่าทำไมเขาถึงก่อเหตุนี้นะคะ
แต่เนี่ยค่ะ ตำรวจจับได้ของการทะเบียนรถนะ
ก็เป็นทะเบียนรถมอเตอร์ไซค์ของผู้ตาย
ซึ่งถอดออกแล้วก็ขี่มอเตอร์ไซค์หลบหนี

แล้วที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งมีถุงยารักษาโรค
ระบุชื่อนางสาวดรุณีก็คือผู้ตายด้วย
มัดเลยนะคะทำไมเขาถึงทำใช่ไหมคุณนัทพงศ์
ผู้ต้องหารับสารภาพค่ะแต่ว่ามันเป็นความโหดร้ายมากนะ

เขาบอกว่าเขาคบกับผู้ตายมาเป็นสิบปีแล้ว
ก็คือเพื่อนกันมาแวะมานอนบ้านด้วยกัน

เขาก็ไปหาผู้ตายที่ห้องพักตอนสี่ทุ่มไปขอนอนด้วย
แล้วนายน็อตเนี่ยเห็นผู้ตายใส่สร้อยคอทองคำมีแหวนด้วย
ตัวเองต้องการเงินไงคะจะเอาไปหาแฟนที่ลบบุรี
ด้วยเหตุนี้ค่ะตัดสินใจฆ่าเพื่อน
ตอนตีสองเนี่ยเอามีดคัตเตอร์ซึ่งเอาไว้ใช้สำหรับกันคิ้ว
แล้วพกมาด้วยปาดคอเพื่อนหลายครั้งหวิดจะขาดนะคะ
แล้วก็ปลดเอาสร้อยคอทองคำแหวนทองคำ
เอากุญแจรถมอเตอร์ไซค์ของเขาไป
เอาสร้อยกับแหวนไปขายเอาเงินไว้เป็นค่าใช้จ่าย

เนี่ยค่ะไปฟังเสียงของผู้ต้องหากันหน่อยค่ะ
ตีสองนี่ก็กำลังหลับไหลเลยนะคะ

ตำรวจตั้งข้อหานายอมรเทพคนนี้นะคะว่า
ฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาและชิงทรัพย์
เป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายค่ะ
แล้วช่วงตอนสายตำรวจก็นำตัวมาทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
ต้องทำในห้องประชุมห้องประชุมสพไซน้อยนี่แหละค่ะ
เพราะว่าถ้าเอาไปที่จุดเกิดเหตุ

เพราะโหดร้ายแบบนี้เดี๋ยวโดนรุมประชาธรรมได้เลยนะคะ
มีทั้งญาติทั้งเพื่อนของผู้ตายยังโกรธแค้นอยู่นะคะ
แล้วก็เตรียมรอดูการทำแผนนะคะ
ก็เลยต้องตัดสินใจทำแผนที่

ผู้ต้องหาคนนี้เคยมีประวัติในคดีชิงทรัพย์
พื้นที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยา
จำคุกสี่ปีเพิ่งจะพ้นโทษเมื่อต้นเดือนกันยายนที่ผ่านมานี้เองนะคะ

แต่ว่าจากการสืบสวนทราบว่ามีประวัติผัวพันกับยาเสพติด

เพื่อหารายได้มาใช้จ่ายหลังจากออกจากคุกด้วย
โอ้โห เราคงจะต้องตรวจสอบคนที่เราคบให้ดีมากกว่านี้ด้วยนะคะเนี่ย